ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ทรงงานอย่างหนักแล้วก็บ่อยครั้งค่ะ
ที่ต้องส่งงานในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลคนละจังหวัดภายในวันเดียว
สิ่งสำคัญนั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์นะคะ
กระหม่อมถวายเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งหลายลำด้วยกัน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับความช่วยเหลือทางทหาร
จากสหรัฐอเมริกาจำนวน หกสิบห้า ลำ
ซึ่งกองทัพอากาศได้จัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
หลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นพระราชภาษณะพระที่นั่ง

ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคอีสาน

และในห่วงที่พลอากาศเอกบุญชูจันทรุเบกษา

ก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งด้วยตนเอง

จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ
ที่ได้ถวายงานการบินเครื่องปีกหมุนพระที่นั่งแด่พระองค์

จากสหรัฐอเมริกาเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง

กำหนดชื่อเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบที่ หก หรือ ฮหกก.

ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประทับในการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปส่งเยี่ยมราชดรเป็นประจำ

ได้ถูกปลดประจำการไปเมื่อปี สองพัน

พระองค์ทรงใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า
ในทุกตารางนิ้วของลำนี้
พร้อมทั้งมีรับสั่งไม่ให้ติดม่านใด

เพราะจะต้องทรงหารือกับนักบิน

ที่จะบินไปยังที่หมายในพื้นที่นั้นๆ

เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างในช่วงเช้า
และกว่าจะเสด็จพระราชดำเนินกลับก็ค่ำ
ทำให้นักบินที่จะทำการบินถวาย
ต้องเข้ารับการฝึกบินกลางคืนอีกด้วยอย่างชำนาญ
โดยจะต้องผ่านหลักสูตรการบินกลางคืนได้อย่างแม่นยำ
เป็นเฮลิคอปเตอร์ทางทหารขนาดกลาง

ในความเร็ว สองร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และกำหนดความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มีพิสัยการบิน สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร
ปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์ลำนี้แม้จะถูกปลดประจำการแล้ว

ของการเป็นพระราชภาษณะในรัชกาลที่เก้า

เพื่อให้ลูกหลานได้ชมด้วยความภาคภูมิ
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ
ซึ่งทางกองทัพอากาศได้นำชื่อจังหวัดทุกจังหวัด

มาวางไว้เบื้องล่างของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้

เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นพระราชภาษณะ

เสด็จพระราชดำเนินไปมาทั่วราชอาณาจักรไทย
และนำมาซึ่งความผาสุขร่มเย็น
ของอาณาประชาราชทั่วทุกหนแห่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป